ส่วนทีมชาติไทยนะครับเบื้องต้นโปรแกรมในคัดบอลโลกยังไม่เปลี่ยน
เกมอุ่นเครื่องตอนนี้ได้ทีมแล้วก็คือกือราเซานะครับ
ยังคงเตะตามโปรแกรมนะครับในในขณะนี้เนี่ย
แล้ววันนี้เนี่ยยืนยันมาจากทางสมาคมกีฬาฟุตบอลว่ามีโอกาสสูงนะครับ
ที่เกมนี้เนี่ยจะได้ไปเตะกันที่สงขลานะครับ
แฟนๆที่อยู่ทางภาคใต้เนี่ยน่าจะเป็นข่าวดีเลยนะครับ
พลตำรวจเอกสมยศจริงๆก็เปิดเผยในงานที่เป็นงานแถลงข่าวเกี่ยวกับโรคโควิด สิบเก้า นั่นแหละนะครับ
ก็เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวเพิ่มเติมนะครับ
บอกว่าตอนนี้กำลังหารือกับทีมงานในทุกฝ่ายนะครับว่า
เกมอุ่นเครื่องระหว่างไทยกับกือราเซาวันที่ สามสิบ มีนาคมนี้เนี่ยจะใช้สนามตินสุรานนท์จังหวัดสงขลานะครับ
เพราะว่าจริงก็อยากให้แฟนฟุตบอลทีมชาติไทยที่อาศัยอยู่ในต่างจังหวัดเนี่ยได้มีโอกาสติดตามทัพช้างศึกกันอย่างต่อเนื่องเลย